คุณผู้ชมครับแล้วก็มาดูข่าวนี้ต่อช่วยกันตามหากันหน่อยนะฮะ
คนขับเบ้นหัวร้อนลักษณะเหมือนเขาไม่พอใจที่มีคนขับรถกระบะนั้น
ไปขับปาดหน้าเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วก็ปาดกลับมา
ลงไปต่อว่าไปต่อยคนขับกระบาดซึ่งเป็นคุณลุงอายุหกสิบเก้าปี
บังคับให้คนขับกระบะไปกราบขอโทษแม่ที่นั่งมาข้าง
บอกว่าแม่เขาเนี่ยหัวกระแทกกระจกเพราะลุงอะ
ตัดหน้าเขาต้องเบรกอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นคลิปที่สถานตรวจสภาพรถแห่งหนึ่งนะฮะ
คุณลุงก็อะไปขอโทษแล้วนะฮะแล้วคนขับเบนท์ก็ขับไป
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะทีมข่าวเราตามไปเจอคุณลุงคนนี้
ชื่อว่าคุณลุงมนตรีสาคุณหรือว่าชื่อว่าคุณตาน้อยครับ
อายุหกสิบเก้าปีนะฮะก็อยู่ที่บ้านสำโคง
อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นคุณคุณตาหรือคุณลุงเนี่ยก็บอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์แล้วล่ะนะฮะ
คุณตาเองก็ขับรถจะไปต่อทะเบียนในตัวอำเภอพอทางเข้าหน้าร้านแล้วก็ชะลอ
จะเลี้ยวตีไฟแล้วกระพริบกระพริบจะเลี้ยวขวาเข้าร้านนะฮะ
แล้วก็เห็นข้างหลังว่ารถอยู่ไกลไกลสักห้าสิบหกสิบเมตร ค่ะ
ตาคิดว่าก็คงจะระยะพอกับเบรกแล้วก็เลี้ยวเข้าไปตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปนะฮะ
ทันใดนั้นตามภาพที่ปรากฏคือรถเบ้นคันนี้เลี้ยวเข้าตามมาแล้วก็ปาดหน้าให้จอด
เดินลงมาต่อว่าชกที่ขมับหนึ่งครั้งนะฮะ
บอกว่าเขาเนี่ยไปขับปาดหน้าอะไรแบบนี้แล้วผู้ชายคนขับเบนท์ก็บังคับให้ตาลงมาจากรถ
ไปกราบขอโทษแม่ผมด้วยนะแม่ผมนั่งมาเนี่ย
คุณตาก็ลงไปกราบขอโทษสองรอบพร้อมกับถามเป็นอะไรไหมเจ็บตรงไหนไหม
คุณแม่เขาตอบว่าเจ็บนิดหน่อยที่หน้าผากนะฮะ
คุณตาก็ขอโทษแล้วกันนะครับแล้วก็เดินจากกันไปนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยพนักงานในร้านเนี่ยเห็นกันทุกคนแต่ไม่มีใครกล้าไปช่วย
เพราะเกรงว่าผู้ชายคนนี้อาจจะทำร้ายโมโหหรือมีอาวุธหรือเปล่า นั่นสิ

เลยลงไปตีพ่อนั่นแหละพ่อก็รถกระจอดอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไปตีน่ะนะ ว่ามันรถเรียนอยู่ จอดพอลงรถเรียบร้อยแล้วกัน พอก้าวลงรถขา

เขาก็จบ ผมก็ไปขอโทษ

คือเหตุการณ์ก่อนที่เราเห็นในคลิปเนี่ยตำรวจเขาก็สันนิษฐานว่า
คุณตาขับมาปุ๊บอาจจะเลี้ยวเข้ามาเลยนะฮะด้วยความเป็นผู้สูงอายุด้วยเนาะ
แล้วรถเบนเขาขับตามหลังมาเขาอาจจะเบรกกระทันหันแล้วมาด้วยความเร็ว
ทำให้คุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันที่นั่งมาเนี่ยศีรษะไปกระแทกกระจก
แล้วบาดเจ็บทำให้คนขับเบ้นโกรธและไม่พอใจก็เลยตามมาเอาเรื่องคุณตา
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าคนขับเบ้นคนนี้เป็นใคร
พอกล้องวงจรปิดซูมไปแล้วมันไม่ค่อยชัดภาพมันแตก
ทำให้ไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นเจ้าของรถทะเบียนนี้ก็ยังไม่ทราบ
ต้องติดต่อดูกล้องอีกจุดหนึ่งของหน่วยงานเช่นเทศบาลหรือว่ากล้องของคนอื่นที่สามารถเห็นทะเบียนรถคันนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
แต่ภาพต่างทีมข่าวได้มาค่อนข้างจะเห็นหน้าของคนขับเบ้นชัด
ภาพนี้ก็ชัดเหมือนกันแหละครับ
ถ้าคุณรู้ว่าเป็นคุณหรือใครรู้จักผู้ชายคนนี้
บอกเขาหน่อยครับให้ไปติดต่อรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้องในความผิดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
นี่คนนี้ในภาพที่วงกลมเอาไว้ให้นะครับ
ถ้ารู้จักบอกเขาหน่อย มาชี้แจงหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ บอกหน่อย